ดูความคืบหน้าอีกคดีหนึ่งนะครับ
นักธุรกิจสาววัยสามสิบเก้าปี
ที่ต้องมาจบชีวิตลงด้วยเหตุการณ์อันน่าเศร้า

กับเพื่อนชายคนสนิทที่ในอีกภาพหนึ่ง
ทุกคนเห็นก็คือเจ้านายลูกน้อง

พบอีกทีหนึ่งก็คือเป็นศพในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง

มีภาพว่าหลบหนีไปอยู่นู่นแล้วฮะ

ที่ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนเดินออกมาจากลิฟต์เนี่ยค่ะ

แต่ว่าก็มีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมวันนี้

ที่วันนี้มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ที่นางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์
หรือว่าเชอรี่นักธุรกิจสาววัยสามสิบเก้าปี
ในโรงแรมหรูย่านลาดพร้าวนะครับ

กับตำรวจที่สนโชคชัยนะครับ
มีพลตำรวจรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์

รวมทั้งพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
วัยสามสิบสามปีผู้ต้องหาในคดีนี้บอกว่า

แล้วก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยว่า

กับการเสียชีวิตของนางสาวทิติมา
ใช่หนึ่งวันก่อนที่จะเจอศพคุณเชอรี่
คือเจอศพคุณเชอรี่สามสิบกรกฎาคม

เพราะว่ายังดูแลส่งเงินให้ลูกอยู่ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไป

แล้วก็พูดเหมือนกับว่าเออฝากดูแลลูกให้ดีนะ

ซึ่งวันนั้นไนโก้ก็น่าจะทำร้าย

แล้วก็มีข้อมูลจากทางญาติของคุณเชอรี่ผู้ตายว่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากรณีที่อดีตภรรยาไนโก้จับได้

ใช่ไหมว่าไนโก้เนี่ยแอบมาคบหากับคุณเชอรี่อยู่

อดีตภรรยาก็โทรไปบอกน้องชายเขา เนี่ยนะฮะก็เลยต้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ โดยเธอบอกว่า
เธอกับไนโก้เนี่ยแต่งงานกันมาประมาณแปดเก้าปีไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีลูกกันหนึ่งคนตอนนี้อายุสี่ขวบ
แล้วก็เลิกกันไปปีกว่าแล้วเนื่องจากเธอจับได้ว่าไนโก้แอบคบหากับ เชอรี่ซึ่งเป็นผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายก็รู้ในตอนนั้นว่าไนโก้มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่าจะคบหากันต่อ
กับไนโก้ก็เลยเลิกกันนะครับหลังจากนั้นยืนยันว่าไม่เคยติดต่ออะไรกันอีกไม่ค่อยได้ติดต่อเลย
คือถ้าจะติดต่อกันจะคุยกันก็แค่เรื่องลูกอย่างเดียวเท่านั้นที่ผ่านมาเนี่ยเธอกับไนโก้มีปัญหาทะเลาะกันบ้าง
มีปากเสียงกันบ้างแต่ก็เล็กน้อยไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วไนโก้ก็ไม่เคยแสดงออกถึงพฤติกรรมรุนแรงไม่เคยทำร้ายร่างกายเธอ
พอรู้ข่าวเรื่องนี้เธอบอกว่าตกใจมากนะฮะถ้าบอกอะไรได้เนี่ยอยากบอกถึงไนโก้ ว่าขอให้มามอบตัวกับตำรวจ คือถ้าเกิดว่าเขาดูข่าวอยู่อยากให้เขามอบ
ลูกหนูยังเด็ก คือก็แค่อยากให้มอบตัวแล้วก็ยังอยากให้มีชีวิตอยู่อะค่ะ ถึงเราจะเลิกลากันไปแล้วก็ ก็จะพาลูกไปเยี่ยมอะค่ะ
ก็คือเขาก็รับทราบนะคะว่าหนูกับเขาเป็นภรรยา
ยืนยันว่าเขาจะคบกันนะคะหนูก็ปล่อยให้เขาคบกัน

จดทะเบียนสมรสค่ะแต่ทุกคนรับทราบนะคะว่าหนูอยู่ด้วยกัน
แล้วคนที่เสียชีวิตก็รับทราบค่ะ
วันนี้พ่อของอดีตภรรยาไนโก้หรือว่าอดีตพ่อตาไนโก้ก็มาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
บอกว่าหลังไนโก้กับลูกสาวเลิกกันไนโก้ยังส่งเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูลูกอยู่นะ
หมายถึงหลานของเขานะ แต่ว่าก็ขาดการติดต่อกันในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
มารู้ข่าวว่าไนโก้มาก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าไนโก้ฟังอยู่ก็เลยอยากฝากบอกว่าขอให้มามอบตัว
อย่าคิดหนีคดี ควรจะคิดถึงลูกนะ
ลูกของไนโก้เนี่ยเพราะว่าเขายังเด็กอยู่เพิ่งสี่ขวบเท่านั้น
ทีนี้มาดูความคืบหน้าทางคดีนะคะ

คือจากภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นที่โรงแรมในประเทศเพื่อนบ้าน
ก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นไนโก้อัสยาหรือเปล่า

นะคะคือก็มีข้อมูลแหละค่ะว่ามีการใช้ช่องทางธรรมชาติในการเข้าออกประเทศ
แต่ว่าจะมีใครร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่าจะใช่ไนโก้จริงหรือเปล่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อันนี้ต้องตรวจสอบก่อน นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเขาก็บอกคนที่เดินมาข้างหน้า เพราะมัน ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
มาข้างหลังก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าตอนแรกบอกอ๋อเป็นน้องชายบ้าง
เป็นลูกน้องบ้างอะไรแบบเนี้ย ทีแรกมีรายงานข่าวด้วยซ้ำว่าที่ไนโก้ออกจากโรงแรมแล้วก็ขับรถของผู้ตายไปเนี่ย
มีคนคนหนึ่งขับไปด้วยนั่งไปด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่บอกว่าเหมือนกับนั่งรถที่เขารับส่งคนที่ไปเล่นการพนันในประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบเนี้ย
เนี่ยค่ะยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชมค่ะตำรวจบอกแบบนี้ ส่วนคำถามที่ว่าจะมีผู้ร่วมขบวนการในการก่อเหตุฆ่าคุณเชอรี่หรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนะคะตอนนี้ออกหมายเรียก น้องชายของผู้ต้องหาก็คือน้องชายของไนโก้อัสยา
เข้าให้ปากคำนะคะตำรวจบอกว่าให้เข้าพบทันทีค่ะถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
ยืนยันว่าจะติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้ภายในเจ็ดวันนะคะ จากการสอบปากคำอดีตภรรยาของไนโก้เนี่ย
อดีตภรรยาของไนโก้ก็บอกว่าไนโก้ติดต่อไปหาล่าสุดก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปละค่ะ
ว่าอยู่ดีก็โทรไปปกติไม่ค่อยโทรโทรไปก็บอกว่าฝากดูแลลูกด้วยเหมือนจะสั่งลาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เกรงว่าไนโก้จะคิดสั้น ทำร้ายตัวเองหรือเปล่า
ทางฝ่าย สอบปากคำทางแฟนเก่าก็กลัวว่าเขาจะ ทำร้ายตัวเอง ครับเป็นห่วง
น่าจะเป็นห่วงเรื่องลูกชายลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยถ้ามีลูกสี่คน
แสดงว่าก็มีการติดต่อมาทางแฟนเก่า ก็ทาง ทางฝ่าย นั้นแจ้งว่าติดต่อไปวันเดียววันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ
ก่อนหน้านี้จะได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ในวันเกิดเหตุวันก่อเหตุเนี่ย
มีพยานยืนยันชัดเจน รวมทั้งหลักฐานทางการเงินว่าคุณเชอรี่เบิกเงินมาสองแสน
คุณเชอรี่กับไนโก้ผู้ต้องหาเนี่ยไปกดเงินด้วยกัน

ใช่เพราะว่าตอนพบศพคุณเชอรี่มันไม่มีเงิน

แล้วเหมือนกับหอบอะไรออกจากห้องไปอะใช่ไหมภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่า ถ้าไนโก้มีการโอนเงินให้กับอดีตภรรยาหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะ
แล้วอดีตภรรยากดเงินไปใช้เนี่ยอันนี้ถือว่าเข้าข่ายมีความผิดด้วยนะ
ก็ต้องมาสอบให้ชัดมาขยายให้ชัดว่า รู้ไม่รู้ รู้เห็นไม่อะไรยังไงหรือเปล่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนายพิพัฒน์และนายบัณฑิตตั้งวิบูลพาณิชย์น้องชายของคุณเชอรี่ผู้ตายนะครับ
วันนี้ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งเพื่อนำหลักฐานมามอบให้เพิ่มเติม
ก็เป็นข้อความแชททางแอปพลิเคชันไลน์
เนื่องจากเชื่อว่าการก่อเหตุ ฆ่าพี่สาว น่าจะเป็นการทำเป็นขบวนการ
พร้อมกับขอให้ตำรวจตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางบัญชีของพี่สาว
รวมแล้วหลายแสนบาท นี่ฮะ
แต่ก็มีรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา อดีตภรรยาของไนโก้กับ อดีตพ่อตาก็เดินทางไปที่วัดบางบัวนะ ค่ะ
ไป เคารพศพ ของคุณเชอรี่แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายที่มีเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น